ดูเรื่องนี้กันต่ออีกหน่อยค่ะดิฉันว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะคะ
น้ำมันแพงเติมน้ำมันเต็มถังแล้วไม่จ่ายเงินค่ะ

อะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ รถคันนี้ เนี่ยมา อ่า ฮะ คันนี้ใช่ไหมฮะ อ่า
มาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในปั๊มจอดรอเติมน้ำมันนี่คือภาพตอนเอ่อ
ทุ่มสิบห้านะคะของวันที่สิบห้าของเมื่อวานนี้ ครับ
เนี่ยค่ะอยู่ที่ระยองนะคะขับรถมาเสร็จแล้วก็
คือรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยเติมน้ำมันเสร็จไปเลย คือ
คือเขาจ่ายนะน้ำมันเนี่ยสองพันเอ่อสองพันสองร้อยห้าสิ
คนขับจ่ายเงินสดให้ห้าสิบบาทแล้วให้บัตรเครดิตไปรูดส่วนที่เหลือ
เด็กปั๊มก็เอาไปรูดระหว่างที่รูดเนี่ยค่ะ
ขับรถหนีไปเลยรูดไม่ได้สิคะ นะคะในรูดไม่ได้ ฮะ
คือไปทั้งที่เวลาเติมน้ำมันเขาจะมีเอาป้ายวางใช่ไหมคะ
ก็ไปทั้งอย่างนั้นแหละค่ะพนักงานปั๊มก็ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเพนะคะ
รูปภัณฑ์คนร้ายเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผอมแล้วก็ใส่หมวกด้วย
เป็นผู้ชายนะคะพนักงานแคชเชียร์บอกไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีคนร้ายมาเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเหมือนกัน
โอ้โหเด็กปั๊มแย่เลยค่ะตอนนี้เด็กปั๊มแย่เลยค่าแรงสามร้อยเอง
ต้องมารับผิดชอบคือนโยบายเขาเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจตอนนี้ต้องดูกล้องวงจรปิดว่ารถคันนี้ไปไหนต่อแล้วก็ต้องตามตัวมารับผิดชอบมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ
คือถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้บ่อยเนี่ยทางปั๊มอาจจะต้องหาวิธีนะคะ
ต้องลากเอาไม้มากั้นหรือเปล่าป้ายอาจจะไม่เพียงพอแล้วเข้าไปทั้งป้ายได้นะคะ